พ่อค้ารับซื้อหมูมาจากฟาร์มไปส่งโรงเชื่อด
แต่หมูนั้นมันกลัวตายคุณผู้ชม
มันกระโดดลงจากรถกระบะแล้วก็ไปหลบในศาลเจ้า
ก็เลยเอาหมูนั้นให้ชาวบ้านเลี้ยงไว้ซะเลยครับ

ชาวบ้านย่านตลาดเนื่องจำนงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีครับ
ก็แตกตื่นกันเพราะว่ามีหมูตัวผู้โอ้โหตัวใหญ่โตมากเลยนะฮะ
น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลกรัมวิ่งเข้าไปในศาลเจ้า
ในสภาพนั้นหิวโซนแล้วก็หวาดกลัว
ชาวบ้านก็เอานำแตงโมเอาผลไม้เอาน้ำไปให้มันกินซะก่อน
นายสมคิดม่านราชเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ามันมีรถกระบะคันหนึ่งบรรทุกหมูมาเต็มคันเลยนะ
แล่นผ่านไปพอถึงหน้าร้าน
หมูตัวนี้มันกระโดดลงจากรถเองคุณผู้ชม
เขาก็เลยต้อนไปต้อนมาแล้วหมูวิ่งเข้าสารเจ้าเลยครับ
พอเจ้าหมูตามมาพอเจ้าของหมูตามมาเห็นว่าหมูมันหนีตายมาอยู่ในศาลเจ้า
เจ้าของบอกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาเจ้าตัวนี้แล้ว

เพราะคิดว่ามันดวงไม่ถึงฆ่าจริงมันถึงกระโดดลงมาอยู่ในสารเจ้าแบบนี้
มันคงไม่อยากตายพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเขาก็เลยว่าอะงั้นเดี๋ยวผมรับดูแลเอง
ขอแรงกู้ภัยครับเป็นกู้ภัยมูลนิธิศิลธรรมสมาคมบ้านบึงจับให้หน่อยครับ
เดี๋ยวจะไปฝากเลี้ยงกันก่อนที่สำนักสงฆ์เขาอ้อตำบลครองกิวและตั้งชื่อให้ว่าเจ้าบุญรอด
คือมันไม่อยากตายอะผมไม่ไปโรงฆ่าสัตว์ผมลงเดี๋ยวนี้แล้วมันก็ลงแล้วมันก็อยู่ในสารเจ้า